นนเส้นหนึ่งอยู่แถวชนบทของทางเชียงใหม่
มันมีลักษณะแปลกมันเป็นการตีเส้นที่มันไม่เท่ากัน
ซึ่งมันเหมือนกับมีเส้นแบ่งนิดนึงแต่ก็สุดท้ายมันโค้งงอ
โอ้เห็นแล้วกลัวจะเป็นอันตรายอะครับ
ดูเส้นมันไม่ต่อกัน

เพราะเราไม่เท่ากัน
แค่ต่างหมู่บ้านต่างแยก

เขาบอกว่าถนนเส้นนี้นะฮะอยู่ระหว่างหมู่บ้าน
ท้องไฟล์ขอไปท้องไฟล์ ใช่ไหม
ท้องฝ่ายหมู่บ้านท้องฝ่ายในตำบลริมเหนือ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ขออภัยนะอ่านผิดนิดนึง ค่ะ
เห็นแล้วมันแปลกใจ คุณผู้ชมครับความแปลกเนี่ยก็ ใช่
คือเส้นแบ่งช่องจราจรมันไม่ตรงกัน และเผลอมันจะไม่เท่ากันด้วย ค่ะ

เหลื่อมกันอยู่คือฝั่งหนึ่งประมาณสักหกเมตรที่มีความกว้าง
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันกว้างเจ็ดเมตรคุณชิสา

มันก็เลยจะเหลื่อมกันอยู่อย่างนี้

ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามตัวใหญ่นะกับผู้ที่เกี่ยวข้องว่า
โอ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสนะที่จะเกิดอุบัติเหตุได้
เออนั่น แต่เรื่องของเรื่องก็ไม่ได้ไปวิจารณ์อย่างเดียวนะ
ก็คือมาช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นนะฮะทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้ว
ก็เลยไปถามนายสายันโถงามท่านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าเดิมทีถนนเส้นนี้มีความกว้างอยู่หกเมตร
แล้วก็มีลำเหมืองสาธารณะริมถนน
แต่หลายปีก่อนมีการทำท่อระบายน้ำแทนลำเหมืองไง
แล้วก็ขยายถนนกว้างเป็นเจ็ดเมตรใช่ไหม
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นปัญหา มันมีความยาวแค่สามร้อยเมตร
ไม่สามารถขยายถนนได้เนื่องจากติดปัญหาที่ดินส่วนบุคคล

ถ้าเป็นเรื่องที่ดินส่วนบุคคลอันนี้เข้าใจได้

เวลาทำถนนเขาต้องเวรคืนที่ดิน

และถ้ามันมีข้อผิดพลาดไม่สามารถเวรคืนได้

มันก็แคบมันก็ขยายต่อไม่ได้

เขาได้ทำการปรับปรุงผิวถนนพร้อมตีเส้นจราจร
แต่ก็ด้วยความที่ว่าความกว้างของถนนมันมีอยู่แค่นั้นจริง
ก็เลยต้องตีแบบนี้ไปก่อน
แต่ว่าปัญหานี้เตรียมแก้ไขแล้วนะครับ
โดยล่าสุดหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาได้เสนอโครงการขยายความกว้างของถนน
ที่จะใช้งบประมาณประมาณสัก แปดแสนเก้าหมื่น บาท
แล้วทางเทศบาลตะมนต์ริมเหนือเนี่ยเขาก็จะอนุมัติเลยนะ

เพื่อที่จะสร้างถนนตรงนี้ให้มันมีช่องแบ่งเลนถนนเนี่ย
ให้มันเท่ากันให้มันตรงกัน
ต่อไปนี้ก็จะไม่เป็นเส้นคู่ขนานกัน
เราไปต่อด้วยกันได้อย่างง่ายดายและราบรื่นนะคะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยแหละที่เป็นหูเป็นตาให้กับผู้ที่สัญจรท้องถนนเส้นทางนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์